อย่างที่บอกไปนะคะว่ามาดามแป้งหรือว่าคุณนนท์พันธ์ล่ำซำค่ะจะไปต้อนรับนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่จะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยนะคะหลังจากคว้าอันดับที่สี่ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียค่ะ
ไปดูกันต่อด้วยค่ะว่าทัพนักฟุตบอลหญิงนะคะเขามีแผนที่จะทำอะไรต่อจากนี้กันค่ะ
นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่จอร์แดนค่ะ
นอกจากคว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศสในเดือนมิถุนายนปีหน้าได้แล้วนะคะ
ก็ยังเกือบจะทำเซอร์ไพรส์เอาชนะออสเตรเลียในรอบรองชนะเลิศค่ะ แต่ว่าถูก ตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สอง ประตูต่อ สอง นะคะ
แล้วก็แพ้ในการดวนจุดโทษสุดท้ายก็เลยคว้าอันดับที่สี่ของรายการมาค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทัพชบาแก้วก็จะเดินทางกลับมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวเรื่องยอดเงินอัดฉีดนะคะ ตอนนี้คาดว่าจะขยับจากเดิมที่ ยี่สิบ ล้านบาทไปอยู่ที่ สามสิบ ล้านบาทแล้ว
จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะก็จะเดินทางไปถวายสักการะพระบรมรูปทรงม้าค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางกลับนักเตะหลายคนก็เปิดเผยถึงสิ่งที่อยากจะทำทันที
ที่กลับมาถึงบ้านเกิดด้วยค่ะ ตอบหลายอย่างได้ไหม ตอบหลายอย่างก็ได้
ใครอยากตอบอะไรก็ตอบ ไปด้วย ปลาเผาส้มตำอะไรอีกนะ
เป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ อะไรอีกนะเย็นตาโฟป้า

จะไปกินหมูกระทะเยอะเลยค่ะอยากกิน

ติดหนี้เขาไว้ยี่สิบวันแล้ว

แต่ละคนกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มนะ
สำหรับนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มได้สุดยอดมากค่ะ